อีกหนึ่งเรื่องต้องตรวจสอบเช่นเดียวกัน
มาเตือนเอาไว้นะคะเพราะเขาแชร์กันมากในสังคมออนไลน์ค่ะเป็นภาพของ
หมู หมูในตลาดสดแทนที่จะอยู่บนเขียงบนแผงดีๆ กลับไปอยู่บนพื้นและที่สำคัญมีน้ำเจิ่งนองด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะ ภาพของเนื้อหมูชำแหละในตลาดแห่งหนึ่งที่โลกโซเชียลแห่วิจารณ์กันนะคะ
เนื้อหมูที่ขายในตลาดตามปกติเนี่ยจะต้องวางดีใช่ไหมวางบนแผงหรือว่าเขียงหมู
แต่นี่แหละค่ะกับพื้น ตรงๆใช่ นี่คือเนื้อที่เขาเตรียมไว้ขายเหรอ
คุณรัชพร ไม่ไม่ใช่แบบส่วนที่เขาแบบชำแหละเสร็จแล้วอะไรเงี้ย อืม นะคะ
ตรวจสอบก็เป็นการที่ขายจริงไม่ใช่เป็นส่วนเหลือทิ้งนะคะ
เป็นภาพเนื้อหมูชำแหละในตลาดแห่งหนึ่งก็นี่แหละวิจารณ์ถึงคนขายกันนะคะ
สำหรับชาวเน็ตที่เห็นภาพนี้ก็ ทำไปได้ยังไงสะอิดสะเอียนนะคะ
เสี่ยงที่จะเจอเชื้อโรค ก็มีการนำไปโพสต์กันต่อด้วยนะคะ
เฟซบุ๊คแฟนเพจอาสาสมัครพิทักษ์เมืองอำเภอหาดใหญ่ก็นำภาพนี้มาแชร์แหละค่ะ
เป็นต้นเรื่องเขียนข้อความเรียกร้องไปยังผู้ประกอบการนะคะ
ให้ช่วยเพิ่มความสำคัญเรื่องสุขอนามัยของผู้บริโภคให้มากกว่านี้
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาตรวจสอบด้วย
พร้อมกับลงท้ายนะคะว่าใครที่อยากเห็นเนี่ยไปดูได้ครับ
ที่ตลาดกิมหยงช่วงหลังเที่ยงคืน
ใครอยู่บริเวณนั้นใครเคยไปช็อปบ้างหรือเปล่า
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทางสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอหัดใหญ่
ก็ได้เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงภายในตลาดกิมหยงค่ะ
ก็อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะซึ่งก็ตลาดนี้เป็นตลาดเอกชน
พร้อมกับแนะนำให้ผู้ประกอบการเขียงหมูแก้ไขให้ถูกสุขอนามัยแล้วนะคะ
ถ้านำไปปรุงสุกแล้วเชื้อโรคจะตายไปไหม

แต่เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าวางนาน เนี่ย มันคง เข้าไปซึมลึกแล้วหรือเปล่าเชอ คือ เชื่อว่า
คือเชื่อว่าแบบทำสุกเชื้อโรคก็คงจะตายแหละ
แต่ไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคไหนไหมที่ทนความร้อน
เพราะมันก็มีบางเชื้อโรคถูกป่ะคะอย่างเห็ดพิษอย่างนี้
เขาเขาลงความร้อนสูงมากกว่าที่เชื้อโรคเขาจะหายไปนี่ต้องใช้ความร้อนตั้งเท่าไหร่เกินร้อย
ใช่ซึ่งมันไม่ใช่การปรุงอาหารแบบปกติที่เราทำ
คือยังไงก็ตามมันก็ไม่ถูกสุขลักษณะในการวางไว้แบบนั้นอยู่แล้ว
ฝากด้วยนะคะ อันนี้หาดใหญ่คุณเออ น้ำตาจะไหลอะ
ไม่เป็นไรกาจะไกลไปหน่อยแต่ว่าคุณผู้ชมหาดใหญ่ก็
ต่อไปนี้ ต้องทำกับข้าวกินเองต้องอาหาร คลีนต้องออร์แกนิกกันหน่อยไหมระวังอืม

ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์เลยพืชผักผลไม้ ปลูกผักหลังบ้าน
Vegetarian ใส่ไข่แทนเป็นโปรตีน